ไปดูความคืบหน้าเรื่องการตรวจสอบการถือครองที่ดิน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไร่ที่ราชบุรีของนางสาวปารินาไกรคุป
สสรัชบุรีพรรคพลังประชารัฐนะครับขณะที่วันนี้มีคำวินิจฉัยเกี่ยวกับสถานภาพการเป็นสสของนายณวัฒน์
ต่อเจริญศุกร์สสขอนแก่นพักเพื่อไทย
ที่ตกเป็นผู้ต้องหาคดีจ้างวานฆ่าผู้อื่นออกมาแล้วนะครับ

สารรัฐธรรมนูญออกนั่งบันลังอ่านคำวินิจฉัย
ให้สมาชิกภาพสอสอของนายนวัดต่อเจริญ
สิ้นสุดลงตั้งแต่วันที่ สิบหก ตุลาคม สองพัน
ซึ่งเป็นวันที่สารสั่งให้นายนวัดยุติปฏิบัติหน้าที่
ภายหลังถูกสารจังหวัดขอนแก่นพิพากษาประหารชีวิต
และสารอุทธรภาคสี่ไม่อนุญาตปล่อยตัวชั่วคราว
จึงถือว่าเข้าข่ายถูกคุมขังอยู่โดยหมายของศาลแล้ว
ส่วนผู้ที่ถูกร้องอ้างการคุ้มกันให้สสปฏิบัติหน้าที่ได้
เห็นว่ารัฐธรรมนูลมีเจตนารมณ์ให้สมาชิกภาพของสอสอ
สิ้นสุดลงตามบริบทของข้อเท็จจริงที่แตกต่างกัน
กรณีของนายนวัดจึงมีสมาชิกภาพสิ้นสุดลง
โดยไม่ต้องรอให้คดีถึงที่สุดก่อน
ส่วนวันที่ตำแหน่งว่างลงให้นับจากวันนี้
เพื่อจัดการเลือกตั้งใหม่สสขอนแก่นเขตเจ็ดภายใน สี่สิบห้า วัน

ยังเดินหน้าตรวจสอบนางสาวปรินาไกรคุป
สสราชบุรีภักดิ์พลังประชารัฐ
ครอบครองที่ดินกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไร่ที่จังหวัดราชบุรี
ถูกต้องตามที่แจ้งบัญชีทรัพย์สินต่อปปชหรือไม่
โดยล่าสุดใช้สิทธิ์ในฐานะกรรมธิการงบประมาณ
ขอแผนที่อย่างเป็นทางการจากสปกร.
พบการถือครองที่ดินพทบห้าของนางสาวปรินา

โดยเจ็ดหลังอยู่ในเขตปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม
อีกหนึ่งหลังอยู่ในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ
อกจากนี้ยังมีมติจากที่ประชุมคณะกรรมธิการปปช.
สภาผู้แทนรัศดรที่มีพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
เป็นประธานจะหยิบยกการถือครองที่ดินของนางสาวปรินา
มาตรวจสอบเข้าข่ายการแจ้งบัญชีทรัพย์สินเป็นเท็จ

หลังนางสาวปรินาทำหน้าที่กรรมธิการชุดนี้เป็นวันแรก
และเกิดวิวาทะกลางที่ประชุม
เมื่อนางสาวปรินาตั้งคำถามว่า
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ใช้อำนาจหน้าที่เกินขอบเขตหรือไม่
กรณีไม่ยินยอมให้ผู้อื่นมาชี้แจงแทนนายกรัฐมนตรี
และพลเอกประวิทย์วงสุวรรณปมถวายสัตว์ปฏิญาณไม่ครบถ้วน
อะไรมาเมื่อกี้ผมมอบหมายงานให้คุณคุณยังบอกไม่รับเลย
นายวรวิสุขบุญเลขาธิการปปช.

ต้องตรวจสอบปมที่ดินของนางสาวปรินา

เบื้องต้นถ้าไม่ใช่กรรมสิทธิ์ของตัวเอง

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน